คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบอุกอาจจริง
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเกือบเกือบห้าโมงเย็นค่ะกลางสี่แยกไฟแดงเลย
ที่สุราธานีนะคะมีผู้หญิงคนนึงเขาขับรถมาแล้วก็รถติดอยู่ที่สี่แยก
มีรถอีกคันนึงมาประกบแล้วยิงใส่เลยนะคะผู้หญิงคนนี้เขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยพยายามจะปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิต
ไปดูวินาทีที่พยายามจะช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ไปไปไปไปไปไป อย่าเพิ่ง เชี่ยว วิ่งออกทางนี้เลี้ยวซ้ายตรงไปนี่เลี้ยวซ้าย ออกไปนู่นไปนู่น
นี่นะคะวินาทีชีวิตพยายามจะปั๊มหัวใจ

อายุสี่สิบเก้าปีค่ะเธอถูกยิงนะคะ
เป็นหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร
กองการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราธานี
เป็นภรรยาของนายก่อเกียรติอินทรรักษ์อดีตรองนายกอบจสุราธานี
สมัยที่ผ่านมาค่ะครับคนนี้นะคะ เธอถูกยิงเข้าที่ศีรษะค่ะสามแผล
โอ้โห เธอบาดเจ็บสาหัสพยายามจะปั๊มหัวใจ
พยายามจะรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตค่ะ
เมื่อช่วงเย็นนี่เองคุณผู้ชมเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะคะ
ทางรองผู้กำกับสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกัน
ใกล้กับแยกสวนหลวงถนนฉลกรัฐที่อำเภอเมืองสุราชธานี
คนที่ถูกยิงเนี่ยเขายังอยู่ในรถนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนางสุชาวดี
ทะเบียนเก้ากไก่งองูเก้าห้าแปดห้ากรุงเทพรถคันนี้ค่ะ
คนที่ถูกยิงเขาอยู่ในรถนะคะก็ช่วยนำตัวออกมาปั๊มหัวใจ
แล้วส่งโรงพยาบาลทางกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานี
ก็มาช่วย จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเป็นแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสุชาวดีขับรถคันนี้
ไปงานศพมาที่วัดโพนิมิตรตำบลบางกุ้ง
แล้วก็จะไปรับลูกรถติดไฟแดงอยู่คุณผู้ชม
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาประกบเลย
แล้วใช้ปืนยิงใส่รถนะคะตอนแรกเนี่ยยิงสองนัด
รถของนางสุชาวดีเนี่ยมันโอ้โหมันขาดการควบคุม
มันแล่นไหลข้ามแยกไปฝั่งตรงกันข้าม

ขับตามไปลงมายิงซ้ำอีกนัดหนึ่งแล้วขับรถหนี
นี่ค่ะตั้งใจยิงแบบนี้เลยนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็พยายามที่จะวิทยุสกัดจับคนร้าย
ตั้งประเด็นเอาไว้แบบนี้ค่ะอาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
สุดท้ายไปเจอค่ะรถเก๋งที่คนร้ายใช้ก่อเหตุคันนี้นะคะ
คันนี้ไปจอดทิ้งอยู่ในซอยสวนถั่ว
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโลค่ะ
ในรถมีกระสุนปืนสองปลอกไม่รู้ขนาดนะคะ
ตกอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับ ที่พื้นวางเท้าคนขับด้วยค่ะ
ว่าหลังก่อเหตุก็เนี่ยขับรถมาจอดทิ้งไว้แล้วตัวคนก่อเหตุก็หนีไป
ก็ต้องไปตรวจเช็คดูทะเบียนรถคันนี้นะคะ
ทะเบียนรถคันนี้ชื่อผู้ครอบครองก็คือ
แม่ของอดีตรองนายกอบจที่เป็นสามีของผู้ตายค่ะ

เป็นชื่อผู้ครอบครองรถคันนี้นะแต่ไม่รู้เกี่ยวเนื่องอะไรยังไงนะคะ
แต่ต้องตรวจสอบเพราะนี่คือรถที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวมันก็เรื่องมันจะประติดประต่อได้เอง
รู้ตัวแล้วด้วยว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี

แต่ต้องบอกว่ามันอุกอาจมากนะครับ กลาง ใช่ค่ะ